เรื่องของการขับรถมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
มีคนที่เขาตกเป็นผู้เสียหายนะฮะเขาโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดลงในเฟซบุ๊ก
บอกว่าถูกรถคันหนึ่งพุ่งชนกลางวงเล่า เจ็บกันหลายคนผ่านไปสามเดือน
เจ้าของรถคนขับรถเนี่ยไม่รับผิดชอบยังไม่ชดใช้อะไรเลย
นะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะภาพในจุดที่เกิดเหตุที่เป็นคลิปขณะเกิดเหตุนะครับ
ช่วงเกิดเหตุนะครับ โอ้โห อ่านี่คือพุ่งชนเข้ามาแล้ว
วงแตกอะค่ะเนี่ยนี่ลอยขึ้นมาบนกระโปรงหน้ารถเลยอะ
ถอยไปอีกเห็นไหมรถคันนี้

ครับอันนี้นั่งกันอยู่นะนั่งกันอยู่นะครับ
แล้วจะเห็นมีรถไปรถมาอยู่
เหมือนนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะริมถนน เป็นริมถนน
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้มีรถผ่านข้างหลังเข้าไปด้วยใช่ไหม
นั่งกันอยู่เท่าไหร่สามคนเนี่ยสามคนค่ะ

คือเหตุการณ์เนี่ยคนที่เขาออกมาเปิดเผยเขาบอกมันระทึกนะแต่ภาพอ่าเนี่ย
ตอนนี้ระทึกแล้วเนี่ยรถมาพุ่งชนแล้วนะเราก็ขอตัดเอาไว้หน่อย
มีคนที่ขึ้นไปอยู่บนกระโปรงหน้ารถแล้วก็ถอยออกไปรถคันนี้ก็ถอยออกไป
นะครับ คนที่ โพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊กเนี่ย บอกว่าเขาเป็นคนเจ็บคนหนึ่งในวงเล่าวงนี้นะฮะ
ชายสามคนนั่งดื่มเหล้าอยู่เป็นหน้าบ้านแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ มีคนที่ ถูกชนจนแบบตัวลอยอยู่บนฝากระโปรงด้วยนะครับ
แต่หญิงสาวที่เป็นคนขับรถก็ไม่หยุดถอยไปนะครับทั้งทั้งที่ผู้ชายคนนั้นยังอยู่บนกระโปรงรถนะครับ
แล้วก็หล่นลงมาเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านเลขที่ สี่สิบสามทับยี่สิบสอง ชุมชนสามเหลี่ยมสาม
หน้าโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม ถนนศิลปะสนิทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นยี่สิบห้าเมษายน
คนที่โพสต์คลิปบอกว่าหญิงที่ขับรถมาชนตอนนี้ยังไม่รับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
ยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยทั้งทั้งที่เหตุการณ์เกิดขึ้นสามเดือน
อันนี้คือผู้หญิงที่เดินลงมา หลังจากชนเสร็จนะฮะ เขาเดินลงมานะครับ
แต่เอาเป็นว่าผ่านมาสามเดือนผ่านมาสามเดือนคนที่บาดเจ็บเขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับการรับผิดชอบอะไร
ทีนี้ถ้าย้อนดูช่วงเวลานะครับ

มีการตอบโต้กันไปมาด้วยระหว่างสองฝ่ายนะครับผ่านทางโลกโซเชียลนะครับ
เอาจากคนโพสต์ก่อน ผู้ที่โพสต์ที่โพสต์คลิปเนี่ย ระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตีห้า ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาหรือสามเดือนแล้วนะครับตอนนั้นกำลังนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
อยู่หน้าบ้าน มีรถเก๋งสีขาวพุ่งชนอย่างแรงทำให้มีคนเจ็บสามคน เป็นผู้ชาย
ก็คือผู้ชายที่นั่งอยู่ที่ตรงวงเล่านี่แหละผู้ชายสามคน แล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นคนขับรถยนต์
ผู้หญิงคนนี้อายุสิบแปดปีคนนี้ก็เจ็บถูกกระจกบาดบริเวณแขนน่าจะเป็นกระจกหน้ารถที่แตกนะครับ
ก็รวมทั้งคนโพสต์คลิปด้วยนะฮะที่เขาเจ็บนะครับ เขาเป็นหนึ่งในวงเล่าสามคนนี้
ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลกัน ผู้โพสต์บอกว่าหลังเกิดเรื่องมาสามเดือนผู้หญิงที่ขับรถชน
ไม่เคยรับผิดชอบค่าเสียหายและค่ารักษาพยาบาล พร้อมกับตัดเพราะว่าหญิงสาวคนนี้
ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบสุดหรูแต่ไม่รับผิดชอบคนเจ็บนี่ฮะ
เขายอมรับสิ่งที่ทำไปแต่เรื่องนี้มันถึงโรงพักไปแล้ว
ตอนนี้ เหลือแค่รอตำรวจกับสารตัดสิน แต่มาโพสต์ประจานกันแบบนี้ถูกต้องหรือไม่
แล้วจะไปแจ้งความเอาผิดฐาน
ผิดพรบคอมเรื่องการหมินประมาทด้วยทำให้คนอื่นเสียหาย
เธอยังระบุว่าเธอผิดเธอก็ยอมรับ
ถ้าเธอไม่จ่ายไม่รับผิดชอบเขาก็ต้องดำเนินการตามคดี
ไม่ใช่มาโพสต์คลิปแล้วประจานเธอแบบนี้นี่นะฮะ
ซึ่งเป็นคนเจ็บค่ะเป็นคนเจ็บหนึ่งในผู้ชายสามคนอะนะ
แล้วให้บังเอิญเหลือเกินที่ ชายคนนี้ เป็นแฟนเก่าของผู้หญิงคนขับรถ

เขาชี้แจงกับชาวเน็ตบอกว่า ผู้หญิงที่ขับรถมาชนเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะขับรถชนพวกเขา นะฮะ คือผู้หญิงคนนี้ตั้งใจชนรถที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
แต่เกิดเสียหลักทำให้ขาหักทั้งสองข้าง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนสิบวัน
ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเลิกกันไปแล้วแล้วทะเลาะกันแล้วขับรถมาพุ่งชนพวกเขา
อันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ อ่าอันนี้คือเรื่องราวทางโซเชียลนะครับ อืม
แล้วก็คลิปที่ตอบโต้กันไปมาหลังจากผ่านมาสาม
เดือน วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ไปคุยกับ
นายสรวิทย์คามวาศรีอายุสิบเก้าปีเป็นคนโพสต์ คนที่โพสต์ว่าสามเดือน
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากสาวที่ก่อเหตุเป็นหนึ่งในผู้
บาดเจ็บ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเจ้าตัวบอกว่าวันเกิดเหตุนั่ง
ดื่มสุรากันตรงจุดเกิดเหตุความจริงอยู่ทั้งหมดหกคนเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงสองหลังจากนั้นเพื่อนของเขาซึ่งก็คือเจ้าของรถที่ขับ

ได้ทะเลาะกับแฟนนะแฟนนี่ก็เป็น อีกคนนึงที่นั่งกินอยู่ด้วย
กันจากนั้นเพื่อนก็เดินหนีออกจากวงเล่าพร้อมกับโยนกุญแจรถ
ทิ้ง แล้วแฟนของเพื่อนอีกคนนึงโอ้มันพันเยอะหน่อยนะฮะท่านผู้ชม
ครับเอาเป็นว่าเขาก็หยิบกุญแจรถไปแล้วก็สตาร์ทรถแล้วขับรถ
ชนตามที่เห็นในคลิป แล้วก็บอกว่าตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกัน
นะฮะ ซึ่งก็ มีบาดเจ็บหลายแห่งตามร่างกายเพื่อนอีกคนก็เจ็บก็
เจ็บกันหมดนอนอยู่โรงพยาบาล ผู้หญิงคนที่ขับรถก็มาเยี่ยม
ครั้งสองครั้งแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบด้วยการจ่ายค่าเยียวยา
เดือนละห้าร้อยบาทแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ตกลงด้วยบอกว่าขอให้
จ่ายเป็นสัปดาห์สัปดาห์ละห้าพันสามสัปดาห์แต่คนก่อเหตุก็ไม่
ยอมจ่ายแล้วก็ขาดการติดต่อไปสามเดือนแล้วไม่มารับผิดชอบ
ก่อนจะเดินหนีเขาก็ทิ้งกุญแจรถไว้ที่พวกผมครับที่นั่งอยู่
ตรงนี้น้องตั้งลำครับกลับรถ แล้วน่าจะมีอาการเมาเล็กน้อยครับ
กลับรถมาแล้วทำให้รถเสียหลักครับ เริ่มแรกก็จะมาชนโซนนี้ครับ แล้ว แล้วก็พุ่งชนเราเลย
ก็ น้องหักหลบไปโดนผมของผมมันสามหมื่นครับของรุ่นน้องก็ สอง

เราก็ไปพูดคุยกับผู้หญิงที่ขับรถชนด้วยนะคะ
จะได้ฟังความกันทั้งสองข้างค่ะ

ไม่ได้ตั้งใจขับรถไปชนใครเลย
ซึ่งเธอก็ยืนยันในเรื่องการรับผิดชอบ
ว่าจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับทุกคน

เคลียร์เรื่องค่าซ่อมรถให้เสร็จก่อน

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโกรธที่ชาวเน็ตน่ะมาโพสต์รุมด่าเธอกันเยอะมาก
ช่วงหักมันหักไม่หวิดพอหนูหักหลบฝั่งทางนู้นมันก็เลี้ยวเครื่องทางนี้คือมันเป็นตรงจังหวะที่ว่าเขา
นั่งกินอยู่มันก็พุ่งขึ้นไปเลย คือหนูใช่ค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งนั้นเขาบอกว่าหนูตั้งใจจงใจที่จะฆ่าเขาจงใจที่จะนั่งกินอยู่ด้วยกันจะให้หนูไป
อยู่เฉยให้ไปนั่งชนเพื่อนกันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ หนูไม่ได้มี
จิตใจที่แบบเหมือนที่เขาบอกหนูเลวซามหนูชั่วหนูก็ไม่หนูคิดว่าหนูไม่ได้เป็นขนาดนั้น ไม่ได้ขาดขาดการติด
ต่ออะไรนะคะ ติดต่อเรื่อยๆ ติดต่อกลับ แต่บางที แต่บางทีเขาบอกว่าเอ้ยถือดีก็ทักทักแล้วก็หายไป ทักแล้วแบบไม่ตอบติดต่อมาก็บอกว่าไม่มีไม่มีใช่ค่ะไม่มีแต่หนูให้ให้เขาพูดสุดท้ายก็คือสิ้นเดือนนี้จะให้ แต่เขาก็แบบมาพบอาจารย์หนูก่อน
ซึ่งเธอก็ยังคงยืนยันนะคะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเธอจะจ่ายเงินให้กับนายสรวิทย์
คนที่มาโพสต์ว่าที่เขาว่านิ้วเท้าฉีกอะไรนั่นแล้วยังไม่ได้เงินเยียวยา
จะจ่ายให้คนนี้ก่อนซึ่งแลกกันนะนายสรวิทย์ก็ต้องลบโพสต์ที่ให้ร้ายเธอด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายที่ถือว่าบาดเจ็บค่อนข้างหนักเหมือนกันที่ขาหักอะค่ะ
บอกว่าขอเข้าไปคุยไกลเกลี่ยก่อนแต่ก็ยืนยันว่าจะจ่ายเงินเยียวยาแน่นอนเหมือนกัน